จริงๆแล้วต้องบอกว่าคนในวงการบันเทิงของเราเนี่ยนะเขามีของขลังติดตัวนะคุณผู้ชมค่ะ โดยเฉพาะของขลังเครื่องรางที่มาจากบรรพบุรุษ คือมี พก ไว้เนี่ยมันอุ่นใจ มัน มีความมั่นใจมากขึ้นเพราะว่าเชื่อว่าน่าจะเป็นตัวแทนที่ปกปักรักษาค่ะวันนี้เรารวบรวมมาฝากอืม อ๋ อมาจากพ่อแม่ อืม ค่ะ คุณผู้ชมนะ อย่างคนแรกเลยน้องแบงค์สอนรามอเนกลาภ นี่ ทายาทลิเกร้อยล้านสอนราม อืม อื ม
แบงค์เนี่ยเขาบอกว่าของขังที่พกติดตัวอยู่ตลอดคืออะไรรู้มั้ยจ๊ะ

ฟันกรามของคุณพ่อมนรัก

คือที่มาที่ไปมันเป็นแบบนี้พี่แจ๊ค
เขาได้มาตอนที่คุณพ่อเสียชีวิตไปแล้ว
แล้วในวันที่ทำพิธีเผาศพคุณพ่อมนรักเนี่ย
แบงค์ก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าอยากให้คุณพ่อเนี่ยได้ทิ้งอะไรไว้ให้เราบ้าง
ปรากฏว่าวันที่ไปเก็บกระดูกคุณพ่อเหลือฟันกรามไว้ให้ทั้งหมดห้าซี่คุณผู้ชม
ซึ่งตัวน้องแบงค์เองก็เลยเลือกซี่ที่ใหญ่ที่สุดเลย
แล้วก็เอามาทำเป็นร็อกเก็ตจี้ห้อยคอแบบนี้พกติดตัวไปด้วยทุกที่
ซึ่งน้องเนี่ยเชื่อว่าการพกไปแบบนี้จะมีคุณพ่อคอยปกปักดูแลอยู่ข้างกายตลอดค่ะ
คือในรูปเนี่ยเรามักจะเห็นน้องแบงค์เนี่ยโพสต์สร้อยแบบนี้ถ่ายรูปกับสร้อยแบบนี้เราก็นึกว่าเป็นแฟชั่น
แต่ปรากฏว่ามันคือของขลังที่อยู่ข้างกายค่ะ
พกของคุณพ่อคุณแม่ไว้สบายใจนะคุณผู้ชมเนาะ
ส่วนลูกทุ่งสาวสายมูน้องแป้งร่ำศิวนารีเธอคนนี้ของขลังติดตัวมีเหมือนกันได้มาจากคุณพ่อค่ะ
นั่นก็คือเส้นผมของคุณพ่อคุณพ่อน้องแป้งเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
น้องเล่าให้ฟังว่าเหตุผลที่นำเส้นผมของคุณพ่อมาบูชาเป็นของขลัง
เพราะว่าต้องการให้เป็นขวัญและกำลังใจของชีวิตค่ะ
แป้งราบตัดผมของคุณพ่อใส่ไว้ในโหลนะคะแล้วก็พกติดตัวไปด้วยทุกที่เลย
เป็นเครื่องเตือนใจด้วยแม้ว่าคุณพ่อเนี่ยจะจากไปแล้วแต่เธอก็ยังรักแล้วก็คิดถึงคุณพ่ออยู่ตลอดเวลาค่ะ
และทุกครั้งที่เธอทำอะไรนี่นะบอกเลยว่ารู้สึกปลอดภัยเวลาแบบฉายเดี่ยวไปนู่นไปนี่น้องบอกรู้สึกสบายใจเหมือนมีคุณพ่อไปด้วย
โดยเฉพาะการขับรถไปทำงานตามต่างจังหวัดค่ะเส้นทางจะยากเย็นยาวไกลแค่ไหนน้องแป้งร่ำบอกว่ารู้สึกขับขี่ปลอดภัย
เชื่อว่าเป็นพลังจากคุณพ่อที่คอยคุ้มครองเธออยู่ห่างนั่นเองค่ะ ค่ะนะคะ
มาทางด้านลูกทุ่งหนุ่มคุณเบียร์พร้อมพงษ์ค่ะ คนนี้ของขลังเด็ดไม่แพ้กันค่ะ
เชื่อว่าชาวอีสานหลายคนเป็นแบบนี้ค่ะ
นี่บ้านดิฉันก็เป็นนะทางใต้ก็เป็นเหมือนกัน

ก็คือเอามาทำเป็นสายสินแล้วก็ผูกที่ข้อมือข้างขวาค่ะ

โดยเชื่อว่าการที่มีผ้าถุงแม่ติดตัวมาในฐานะที่เป็นนักร้อง
จะต้องจับมือกับแฟนเพลงบ่อยเนี่ยค่ะ
ก็คือเหมือนมีของขลังป้องกันตัวไว้

ลมพัดมา ใช่มันปัดเป่าออกไปค่ะ
เหตุผลนี้เองเลยนะคะเลยทำให้หนุ่มเวียเนี่ยต้องคล้องสายสิน
ทำมาจากชายผ้าถุงของคุณแม่ไว้ตลอดค่ะ

เป็นเกราะป้องกันพยันตรายต่างทั้งปวงค่ะนะคะ

ไว้ในกระเป๋าเลยก็คือขอคุณแม่ตัดมา
เพราะว่าคนอีสานจะใส่สินนะเนาะ
ก็ขอตัดมาแล้วเก็บใส่กระเป๋า
คือบ้านดิฉันก็เป็นไม่ต้องรอให้คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่นะ
เก็บตอนที่คุณพ่อคุณแม่มีชีวิตเก็บไว้
ใช่ก็ใช้รู้สึกว่าแบบปกปักรักษาคุ้มครองเรา